คุณผู้ชมจำรถเก๋งสีแดงที่เข้าไปจอดแล้วหยิบตู้รับบริจาคที่จันทบุรีได้ไหม

ตรวจสอบประวัติย้อนหลังไปคุณผู้ชมฮะ

คดีเพียบแล้วที่สำคัญล่าสุดไปก่อเหตุแบบนี้ครับ

ไป ไป ไป ไป ไป

ไป
วนไม่เอา
อ้วน

คือรถคันนี้เป็นรถผู้เสียหาย
และไอ้คนที่ผมเล่าว่าไปยกตู้บริจาค

อายุสามสิบสองคนก่อเหตุ

ใช้อาวุธไม่รู้อะไรทุบกระจกรถของชาวบ้าน

จากนั้นเจ้าของรถโมโหฟิลขาด

ห้ามแฟนว่าอย่าไปมีเรื่อง

เกิดอันตรายต่อร่างกายเนี่ยอืม
ยันไปด้วยถ่ายภาพเหตุการณ์ด้วย

โอ้โหเขาเคยก่อเหตุมาแล้วหลายคดีหลายจังหวัด
คุณผู้ชมครับฟังว่ามีอะไรบ้าง
วางเพลิงเผาบ้านที่นครนายก
แล้วหนีไปบ้านแฟนที่พิษโลกพิศนุโลก
ไปขโมยตู้บริจาคนะครับในวัดที่นครสวรรค์
แล้วก็ไปชนบุรีนะฮะ
ระหว่างทางคุณผู้ชมจำได้ไหมนะฮะ
คือก่อเหตุหลายหลายเหตุเลยนี่คือเหตุที่บอกที่จันทบุรี
ที่เป็นข่าวอยู่หลายวันแล้วที่แบบเรายังงงอะ
อะไรว่าลงมาอยู่บอกผมขอนะ
ยุธยาไปเอาอะไรบ้างนะครับ
บาทน้ำมนต์ก็เอาตู้รับบริจาคพระบูชาพระเครื่อง
ส่วนฉะเชิงเซาตราดจันทบุรีก็นี่แหละฮะก่อเหตุจนสุดท้ายเมื่อกี้ไปทุบรถเขาที่ชลบุรี

ใช่นะครับนายแปปซี่นะฮะถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็ออกมาจากการบำบัดก็ไปเสพอีกตามท้อง เรื่อง โอ้
ข่าวที่เราอ่านส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ นะฮะตำรวจฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้เสียหายนะ
ใครเคยถูกประทุษร้ายจากผู้ต้องหารายนี้มาแสดงตัวเป็นผู้เสียหายเพิ่มเติม
แจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สพเมืองนครนายกครับ
ประโยคเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกถูกนำตัวไปบำบัดพอออกมาก็กลับมาเสพอีกเนี่ย
มันทำให้เห็นว่ากระบวนการบำบัดฟื้นฟูมันไม่ได้ผลหรือเปล่า
ไม่คือออกมาแล้วมันต้องมีคือถ้าเขาไม่ดูแลตัวเองมันต้องมีคนดูแล
ต่อไง ต้องอะไรก็คือการติดตามผล
ติดตามผลระยะยาวด้วยนะอันนี้สำคัญเลยนะคุณผู้ชม